ช่วงนี้กลุ่มอกกลุ่มใจวัวที่เลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มเนี่ยเป็นโรคลำปีสกินไปหมดเลย
แต่ก็ยังโชคดีหน่อยคุณผู้ชม วัคซีน แอล เอส บี วี มาถึงเมืองไทยแล้วจะได้ฉีดกันแล้วล่ะจ้า
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ไวหน่อยคุณผู้ชมจะได้เตรียมข้อมูลในการไปดำเนินชีวิตของท่านนะคะ
วันนี้บอกได้เลยค่ะว่าโดยรวมแล้วฟ้าโปร่งโล่งสบายแดดจัดลงมา
ใครอยากตากผ้าใครอยากตากพืชผลการเกษตรจัดไปให้เต็มที่นะคะ
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนตกอยู่นะคะ
เนื่องจากว่ายังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดบริเวณอันดามันเนี่ยตกอยู่ในบริเวณดังกล่าว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคืออากาศร้อนจัดร้อนจีในช่วงกลางวันค่ะ
ถ้าดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้แล้วจะเห็นว่าบริเวณตอนกลางของประเทศไทยคือภาคกลางภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือเนี่ยมีสีแดงเข้มแต่แตะสี่สิบองศานะคะ
แม้จะเป็นหน้าฝนก็ร้อนได้เหมือนกันค่ะ
ส่วนเรื่องของปัจจัยนะคะมาดูเรื่องของทิศทางลมกันหน่อยนะคะดูกันกว้างๆไปถึงแปซิฟิกไปถึงฟิลิปปินส์นู่นเลยนะคะจะเห็นว่ามีพายุลูกหนึ่งอยู่บริเวณดังกล่าว ไม่ได้มีผลต่อประเทศไทยโดยตรงนะคะ
แต่อาจจะมีการดึงทิศทางลมดึงลมไปก่อตัวให้กับพายุลูกดังกล่าวอาจจะทำให้ภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยช่วงนี้มีฝนตกหน่อยนั่นเองนะคะ
สำหรับคลื่นค่ะลดลงจากก่อนหน้านี้แล้วนะคะช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณฝั่งอันดามันส่วนฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นสงบทะเลเรียบค่ะ
มาดูฝนกันหน่อยไหมคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันดูจากโมเดลนี้แล้วเห็นว่าจะมีตกเบาบางประปรายเล็กน้อยจริง
พื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยโล่งนะคะจะมีตกก็คือขอบขอบประเทศแถบแถบฝั่งตะวันตกอะค่ะ
ไล่ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนลงมาจนถึงปัตตานียะลานราธิวาสและภาคใต้แถบด้ามขวานเนี่ยนะคะโอ้โหฟ้า
ทึ้มหมดเลยนะคะก็แปลว่ามีฝนตกแน่นอนค่ะฝนตกมาแบบนี้แล้วชาวนาชาวไร่เขาทำอะไรกันบ้าง
ไปดูกันที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่แล้วค่ะ
ในการที่จะทำการเกษตรนะคะถือว่าเข้าหน้าฝนกันแล้ว
เกษตรกรที่ขอนแก่นก็เลยนำรถไถไปปรับสภาพนาข้าวเพื่อที่จะเตรียมหว่านข้าวนาปีค่ะ
โชคดีเกษตรกรบอกว่าปีนี้ฝนตกตั้งแต่ต้นฤดูเลย
มีความหวังว่าปีนี้ผลผลิตน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาด้วย
ลับกับฝนตกชุกสิ่งที่ตามมาก็คือเห็ดโคนหรือเห็ดปลวกนั่นเอง
มันงอกโผล่พ้นดินขึ้นมาแบบนี้
ชาวบ้านเลยหิ้วเอาตะกร้าออกไปเก็บเห็ดมาประกอบอาหารล่ะค่ะ

ล้นตะก้าบางคนต้องหาบกลับบ้านกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านบอกว่าเห็ดโคนนี่ถือว่าเป็นราชาเห็ดป่าทีเดียวนะคะ
แล้วปีนึงเก็บได้ครั้งหนึ่งเอามาชุบแป้งทอดเอาไปทำแกงเห็ด

นี่แหละคุณผู้ชมบ้านเราอุดมสมบูรณ์
สำคัญคือช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ฝนตกจะได้ลงมาชุ่มฉ่ำแล้วก็ตกต้องตามฤดูกาลกันด้วย
ส่วนท่านท่านใดนะคะที่เลี้ยงสัตว์ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังโรคอุบัติใหม่ก็คือ
ติดตามสภาพอากาศกันแบบนี้ได้ใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อน
ไปดูวัวกันคุณผู้ชมให้กำลังใจมาหน่อยว่าจะฉีดวัคซีนแล้ว

เอาเอามาฉีดมาฉีดเจ้าเจ้าแดงมาเลยมาเลย